อาจจะของกินไปแล้วเช้าแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูของฝากกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ของฝากเนี่ยคือใส่สบายมากทำมาจากใยกัญชง
เอามาทำหลายอย่างเลยคำว่าใยกัญชงคุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะมันคืออะไร
มันคล้ายกับกัญชาแต่มันเป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทน้อยกว่ากัญชาค่ะ
และนี่ดูสิผ้าทำมาเป็นชุดแบบนี้นี่ใส่สบายมาก

ไม่เมาเราไม่ได้เสพไม่ได้ฉีดเข้าเส้นอะไร
ใส่เฉยพวกนี้ค่ะเสื้อผ้าเอ่ยหมวกกระเป๋าผ้าพันคอ
จากใยกัญชงพวกนี้เนี่ยนะคะผลิตโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรผลิตภัณฑ์ใยกัญชงทรายทอง
อยู่ที่ตำบลห้วยทรายที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า
มีสมาชิกอยู่ประมาณสักร้อยคน
เขาก็รวมตัวกันค่ะมาผลิตเครื่องนุ่งห่มจากใยกัญชง
ซึ่งใยกัญชงเนี่ยมันเป็นพืชที่ขึ้นตามที่สูงในภาคเหนือของไทย
เอาง่ายค่ะคล้ายกับกัญชา
แต่มีสารออกฤทธิต่อจิตประสาทไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์

ซึ่งนางนางนวลศรีพร้อมใจประธานกลุ่มเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผ้าใยกัญชงเนี่ยนะเวลาที่เอามาทอแล้วสวมใส่
มันใส่สบายให้ความอบอุ่นดีไม่ยับค่ะอันนี้เหมาะมาก
บางทีรีบเอามาสะบัดสองทีแล้วใส่ได้เลยไม่ต้องรีดนะจ๊ะ
ไม่อับชื้นด้วยแล้วก็ทนทาน
ซึ่งผ้าใยกัญชงเนี่ยเขาเอามาทอผสมกับฝ้าย
แล้วก็ไปย้อมด้วยสีธรรมชาติแบบนี้คุณผู้ชม
จากทั้งใบสักใบกระบบดอกทองกวาว
แล้วก็เอามาตัดเย็บนอกจากทำเป็นเสื้อแล้วเนี่ยนะ
ทำเป็นหมวกก็ได้กระเป๋าก็ได้ผ้าพันคอก็ได้
คือเวลาดูแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายความเป็นล้านนาอยู่
ก็ขายทั้งในเมืองไทยแล้วต่างชาตินี่ชอบมากเลยนะ
ส่งขายออกต่างประเทศก็สร้างรายได้
ให้กับกลุ่มวิสาหกิจปีละปีนึงเนี่ยหลายล้านบาทเลยล่ะค่ะ
โดยประธานกลุ่มวิสาหกิจก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าสมาชิกทั้งร้อยคนเนี่ยนะเขาจะแบ่งหน้าที่กันเลย
ใครถนัดอะไรไปทำอันนั้นก็มีทั้งฝ่ายถักทอ
อันนี้ก็จะถักทอฝ่ายย้อมสีถนัดย้อมใช่ไหมเอาไปย้อมสี
ฝีมือดีตัดเย็บก็ไปตัดเย็บเลย
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยนะคะเดือนละ เจ็ดถึงแปดพัน บาท
แล้วนอกจากนี้เขาก็ยังมีการปันผลค่าหุ้น

รวมถึงมีการนำผลกำไรไปมอบคืนสู่สังคม
คือมอบให้โรงพยาบาลอย่างนี้ค่ะมอบให้กับงานสาธารณะต่าง
แล้วดูสิคือเส้นใยของเขาเนี่ยเห็นไหม อืม เออน่าใส่นะ

ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่เราเพิ่งรู้ว่าเอามาทำแบบนี้ได้